สายการบินของประเทศไทยที่มีเส้นทางการบินไปยุโรป
ก็คือบริษัทการบินสายการบินแห่งชาติค่ะ
มีเส้นทางการบินไปยุโรป สิบเอ็ด เส้นทาง
สามารถสร้างรายได้ หนึ่งในสาม ของรายได้ทั้งหมด
ค่ะ ปัจจุบันการบินไทยมีเส้นทางการบินเข้าไปยังประเทศในทวีปยุโรป เก้า ประเทศ

คือเมืองบรัสเซลประเทศเบลเยียม โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
ลอนดอนประเทศอังกฤษ ปารีสประเทศฝรั่งเศส
แฟรงค์เฟิร์ตและมิวนิกประเทศเยอรมนี

ซูริกประเทศสวิสเตอร์แลนด์และออสโลประเทศนอร์เวย์
ในจำนวนนี้นะคะการบินไทยมีส่วนแบ่งทางการตลาดเที่ยวบินตรง
เฉพาะเส้นทางในประเทศเบลเยียม อิตาลี เดนมาร์ก นอร์เวย์ และสวีเดน

แต่ละปีการบินไทยมีรายได้จากการดำเนินธุรกิจสายการบินเส้นทางบินยุโรป
คิดเป็นจำนวนหนึ่งในสามของรายได้ทั้งหมด
หรือประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ
หรือมากกว่าปีละ หกหมื่น ล้านบาท
และหากคิดเป็นจำนวนที่นั่งในแต่ละปี
การบินไทยมีผู้โดยสารบินตรงเส้นทางไปกลับยุโรป

จากที่นั่งรวมทุกสายการบินทั้งหมด
ห้าล้านหกหมื่นสองพัน ที่นั่ง
ข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุนะคะว่า
ในช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด

สี่ล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน